ส่วนคลิปนี้แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเช่นเดียวกันคุณผู้ชมดูแล้วจะต้องแสดงความคิดเห็นเข้ามาหน่อยนะคะ
ขอคำชื่นชมหน่อยเพราะผู้ชายคนนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาขับรถไปแล้วไปเจอคนขายทุเรียนอยู่ข้างทาง
ทุเรียนไปปุ๊บแม่ค้าทอนเงินมาเกินเขาถึงกับกลับรถเอาเงินมาคืนแม่ค้าเลย
สภาพแม่ค้าเป็นแบบไหนดูคลิปค่ะ
ทอนผมไปเยอะจังเลย ทำไมอะ เนี่ยให้แบงค์พันผมไปเลยเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ พอดีป้าต้องทอนให้ผมร้อยร้อยหกสิบบาท แต่ป้าแต่ลุงทอนให้ผมหนึ่งพันหกสิบบาทไงเมื่อกี้เนี่ย มันลุงต้องทอนให้ผมแค่ร้อยหกสิบบาท ขอบใจลูก
โอ้ตายเป็นพันเลยอะ

หรือว่าฉันขายทุเรียนอ่อนไปคุณป้าก็เริ่มเวอก่อน
พอพี่ผู้ชายคนนี้นะเริ่มอธิบายเรื่องเงินเท่านั้นแหละ
คุณป้ายกมือขึ้นเลยขอให้เจริญเจริญนะพ่อหนุ่มนะ
ชอบคำนี้นะ เวลาผู้ใหญ่อวยพรนี่ มันแบบโอ้ มันดีนะ ไปแล้วครับ นี่ครับพี่น้องผม จอดซื้อทุเร
เราก็อยากเจริญเหมือนที่ผู้ใหญ่อวยพรให้มาเนี่ยนะคะ
โพสต์ไปสิบสองชั่วโมงคนดูแล้วสองล้าน

เป็นนุ่มบุรีรำขับรถสิบล้อ
ขับมาถึงช่วงระยองจอดซื้อทุเรียนสักนิดนึง
ซื้อไปสองโลร้อยเจ็ดสิบบาท

ให้แบงค์ห้าร้อยไปต้องรับเงินทอน

เขาก็ขับรถได้ทุเรียนมาดีใจไง
ก็จะขับรถไปกินไปเอาแล้วตรวจเงินดู
เอ้าเงินทอนมันต้นได้ร้อยหกสิบบาทน่ะ
ทำไมได้ถึงหนึ่งพันหกสิบบาท

คิดในใจทำยังไงดียูเทิร์นกลับไป
ขับไปกี่กิโลแล้ว โอ้ หกกิโล
เอาไปคืนแม่ค้าเอาฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
เพิ่นทอนมาให้ผมพี่น้อง
แบงค์พันกับห้าสิบบาทกับเหรียญสิบอีกเหรียญหนึ่งเนาะ ผม
ขี่รถไปแล้วห้าหกโลพี่น้อง ขี่รถกลับมาเอาเงินไม่คืนเพิ่น
ย่านเพิ่นบ่ได้กำไรเศรษฐกิจแบบนี้พี่น้อง

เกินก็เอาคืนของเพิ่นเนาะเพิ่นทำมาหากินแต่ละบาทมันหายาก

ผมก็โบกรถคืนมาคืน
คือหน้าตาเขาเป็นคนดีเนอะ

เนียงน่ารักมากนะคะใจดีมากเลยค่ะ

และคำอวยพรถูกใจมาก
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งตอบแทนความดีไปเลยนะคะ
อย่ากินเยอะนะทุเรียนอะแก้มปิดแล้วนะ

แต่เรื่องนี้นะยังไงคุณป้าได้ตังค์ไปแล้วก็อย่าไปดุคุณลุงนะ
คุณยังเป็นคนหยิบผิดไง ใช่ใช่ นะครับ